มาบอกกันหน่อยว่าเคยไหมเคยได้กลิ่นคนสูบกัญชา

กลิ่นมันเป็นยังไงกลิ่นมันทำให้คุณมีอาการแพ้อะไรไหม

เพราะคุณแม่คนนี้ไปซื้อคอนโดเห็นว่าเป็นคอนโดหรูเลยนะ
ใจกลางเมืองเชียงใหม่แต่มีลูกเล็กด้วย
ระหว่างที่เดินกันอยู่เนี่ยลูกมีอาการครับ
มีอาการแบบ เหมือนเข้าจมูกแล้ววิงเวียนศีรษะ อาเจียน โอ้เหรอ
แล้วเหมือนจะหมดสติคุณผู้ชม
สุดท้ายเข้าโรงพยาบาลเสียค่ารักษาไปเกือบสองแสนนะ
จังหวะที่น้องก็คือลูกสี่ขวบนะมากับคุณแม่วัยยี่สิบแปดปี
เดินอยู่ตรงโถงทางเดินส่วนกลางของคอนโด
แล้วหลังจากนั้นตัวลูกชายเนี่ยเริ่มมีอาการเหมือนพอได้กลิ่นนะคุณผู้ชม

เกิดขึ้นตอนหกโมงสี่สิบนาทีของวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมครับ
จากนั้นคืนวันเดียวกันเลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ครับ

จะเห็นว่าคุณแม่เนี่ยนี่นี่อุ้มมาเลย อุ้มลูกชาย เป็นอะไรนะ
ที่มีอาการแพ้กัญชาครับอาเจียนเวียนหัวร้องไห้ไม่ได้สติค่ะ
แล้วมีเจ้าหน้าที่คอนโดเข้ามาช่วยอีกแรงหนึ่ง
นำตัวน้องเขาส่งโรงพยาบาลครับ

ครับ หมอวินิจฉัยว่าอาการที่เกิดขึ้นกับลูกชายแม่
เป็นเพราะพิษจากควันกัญชาครับ
จนเมื่อวานทีมข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับแม่ของเด็กก็คือคุณอาภาพันธ์
แม่เขาบอกว่าเนี่ยแม่ก็พาพาทีมงานนะ
ไปดูบริเวณจุดที่แม่กับลูกเดินผ่านไป
แล้วตรงนั้นมันมีหน้าห้องห้องหนึ่ง

มีชาวจีนที่เช่าห้องพักอยู่ฝั่งตรงข้าม

กลิ่นมันเล็ดลอดออกมาบริเวณโถงทางเดิน
เธอก็ได้กลิ่นลูกชายก็ได้กลิ่น

เป็นจังหวะที่นี่แหละกลิ่นมันลอยมาจากช่องใต้ประตูเนี่ย

ผ่านไป สามสิบ นาทีตัวเธอเองก็เวียนหัวเหมือนกันนะพี่เบิร์ต
แล้วลูกก็ลูกก็อาการตามมาเหมือนกัน

แต่ลูกชายอาการไม่ดีขึ้นครับไม่ได้สติ
พูดจาไม่รู้เรื่องอ้วกไปสามรอบ
เห็นท่าไม่ดีแล้วเรียกนิติบุคคลของคอนโดมา
มาช่วยกันนำตัวลูกชายส่งโรงพยาบาล
ค่ารักษาพยาบาลทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบหก บาท
มีใบรับรองแพทย์ยืนยันชัดเจนว่า
อาการที่เกิดขึ้นกับเด็กวัยสี่ขวบ

แจ้งเจ้าของห้องพักเลยให้รับผิดชอบด้วย

ไม่ค่อยจะให้เปิดให้เช่าเป็นรายวันนะ

เจ้าของห้องปฏิเสธความรับผิดชอบครับ

คนเช่าก็ยังคงสูบกัญชาอยู่นะ

พอตำรวจมาถึงฝั่งชาวจีนเขาอ้างว่า

และถึงแม้ว่าจะสูบกัญชาตำรวจก็บอกว่าอาจจะทำอะไรไม่ได้นะ

กฎหมายมันมีฉบับเดียว

ครับฟังผู้เสียหายก่อนฮะ ก็เลยได้แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเพื่อมาตรวจสอบแล้วก็มี
เจ้าหน้าที่นิติที่คอยไปตรวจสอบด้วยกัน ที่ในห้องกลิ่นกัญชาแรงแรงมากที่ลูกค้าได้นำกลิ่นของมะลิว่าเนี่ยฉันจุดอันนี้นะ แต่กลิ่นมะลิกับกลิ่นกัญชา เราค่อนข้างที่จะแยกได้อยู่แล้ว สรุปแล้วทางตำรวจไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะตำรวจบอกว่าตอนนี้กฎหมายมันเป็นเสรีแจ้งกับทาง เจ้าของห้องเขาก็ไม่มีวี่แววว่าจะช่วยเหลือเยียวยาอะไรเลย ให้
ทำอะไรกับเขาหน่อยโดยที่เขาสร้างความเดือดร้อนให้เรา
กัญชาเสรีก็จริง
แต่กลิ่นกับผลกระทบมันไม่เสรี

บุหรี่คนเขาก็แพ้ก็มี

กัญชาเสรีอยู่ใครจะสูบก็ได้
แล้วมีคนได้รับผลกระทบทำอะไรไม่ได้ผมว่าพี่เข้าใจผิดพี่ตำรวจ
พี่เข้าใจผิดนะแล้วก็เนี่ยที่ไปเที่ยวมา
ก็เป็นร้านกัญชาเสรีจริงร้านร้านร้านอันนั้นเรื่องของเขาธุรกิจเข้าใจป่ะ
แต่ว่าเรื่องของกลิ่นเออเดินเข้าไปมันเดิน ได้กลิ่นเลยใช่ไหม
คือมันมันคือคือคนที่คนที่ได้กลิ่นกัญชาทั่วๆไป ที่เคยได้กลิ่นแล้วก็อาจจะคุ้นชิน เออ
ถามนิดนึงกับพี่เบิร์ตกลิ่นกัญชากับกลิ่นมะลิมันเหมือนกันเหรอ?
ไม่เหมือน ไม่เหมือน แต่แต่แต่กลิ่นที่พี่ได้กลิ่นอะมันมันฉุนกึกเลย เออ
ฉุนกึ๊กจนกระทั่งต้องเดินเลี่ยงกันอะ
แล้วอย่างในข่าวนี้ที่เขาบอกว่าเป็นกลิ่นแบบมะลิ diffuser ก็ไม่รู้ว่ามันผสม หรืออะไร หรือเปล่าไม่รู้อันนี้ต้องถามพี่
กัญชาเลิฟเวอร์ สิ่งหนึ่งที่ยังรอการพิสูจน์อยู่ เพราะว่าจมูกคนเราไม่เหมือนกันไง
เราก็ไม่รู้ว่าจมูกที่พี่อาภาพันธ์แกได้กลิ่นเนี่ยกลิ่นมันเป็นยังไง
แต่พี่อภพันธ์เขายืนยันว่าเป็นกลิ่นกัญชาแต่ ชาว จีนอ้างว่าเป็นกลิ่นไอ้ธูปหอมเครื่องหอมอ่า อืม อ่า
กลิ่นออกมะลิมะลิหน่อย ทีนี้ก็ต้องไปดูว่าในห้องนั้นน่ะ มีการจุดกัญชาสูบจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นเครื่อง diffuser เครื่องธูปหอมอะไร อืมเออค่ะ
งับเรื่องของการสูบกัญชาหรือกัญชงที่ทำให้มีกลิ่นและเป็นเหตุให้คน
อื่นรำคาญด้วยนะคุณ ผู้ชมฮะ ผู้ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน อันนี้ไง
สองหมื่นห้าพัน ครับ ไปดูพรบตัวอื่นมั่งไม่อ่านปอาญาเออเนี่ยครับ อืม